เขาหลุดมาคำหนึ่งตอนที่ผมพูดถึงคุณอัจฉริยะ
ผมบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวคุณต้องไปเจอคุณอัจฉริยะใช่ไหม
วันที่ยี่สิบห้าหรือยี่สิบห้า

พอพูดพอได้ยินเสียงชื่ออัจฉริยะปุ๊บ

ได้ยินใช่ไหมเหมือนพี่ใช่ไหม เออนั่นน่ะผม ได้ยินครับ

ริยะก็อาจจะแบบเพราะการที่เขาโพสต์เฟซบุ๊คด้วยหรือเปล่าที่
มีนางฟ้าเทวดา สองซิมนะเขาบอกนาง

คนที่ทำเนี่ยเป็นนางฟ้าเทวดาแล้ว
แล้วก็แกก็บอกลุงพลเป็นคนสองซิม
ก็คืออาจจะเป็นอารมณ์แปรปรวน

ซึ่งตอนแรกแล้วลุงพลก็เหมือนกับว่า
ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยเอาในในในสาธารณะคนติดตามข่าว

ที่ทำให้แบบว่าลุงพลป้าแตน
กลายเป็นผู้ต้องสงสัยหลักเลย

เริ่มแรกเนี่ยการการให้การของลุงเขาอะ คือ อ่า
ให้การสมมติให้การห้าครั้งอย่างเงี้ยครับ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามห้าครั้งเนี่ยไม่เหมือนกันหมดเลยฮะอืม
เอ้าเหรอ คำให้การห้าครั้งของลุงพลไม่เหมือนกันสักครั้งหนึ่งเลย ใช่
ใช่ อืม อันนี้ทางตำรวจบอกหรือว่าเรา สังเกตการ ถ้า
ตำรวจครับ ตำรวจน่ะอืม อ๋อลุงพลกลับกลายเป็นคนให้การไม่ไม่ตรงกันเลย
ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเป็นเรื่องตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เออว่าว่าคือแกพูดไม่เหมือนกันสักครั้ง แต่แรกเลย
คือผมเองก็เคยสัมภาษณ์แกคืออันนี้ไม่ได้ไปว่าลุงหรืออะไรอย่างนี้นะ
ผมก็ฝากบอกลุงไปหลายครั้งแล้วว่าการที่จะพูดอะไรข้อเท็จจริงออกมาเนี่ย
มันต้องชัดและต้องเหมือนเดิมถ้าไม่งั้นมันจะตกเป็นจำเลยสังคม
แล้วก็กลายเป็นที่จับตามองว่าเฮ้ยคุณมันใช่หรือไม่ใช่
ผมยกตัวอย่างวันนี้ผมมีโอกาสพูดไปแล้วครั้งหนึ่งเดี๋ยวพูดให้ฟังอีกครั้ง
อย่างเช่นกรณีของโทรศัพท์นะคือต้องบอกงี้ก่อนว่าลุงพลเนี่ย
สมัยก่อนเนี่ยนะตอนที่เกิดเรื่องน้องชมพู่ลุงพลมีโทรศัพท์มือถือแค่หนึ่งเครื่อง
ทั้งบ้านเนี่ยนะทั้งบ้านมีหนึ่งเครื่องแต่ใช้ซิมเนี่ยสองอัน
คือในหนึ่งเครื่องเนี่ยจะมีสองเบอร์อยู่ในนี้นะฮะ
ทีเนี้ยวันที่เกิดเรื่องเนี่ยผมก็มีโอกาสไปถามลุงพลอยู่เหมือนกันนะครับ
ถามว่าเอ๊ะลุงพล ตอนที่ลุงรู้เรื่องเนี่ยลุงรู้ได้ยังไงว่าชมพู่หายไป
ลุงก็บอกว่า ป้าแตนเนี่ยโทรมาบอก ก็คือเมียเนี่ยโทรมาบอก อืม อ่า
ตอนแรกบอกตกบอกแบบนี้นะฮะ แต่ทีนี้พอหลังจากนั้นประเด็นที่มันเกิดว่า
ตัวสดิ้งซึ่งเป็นพี่ของชมพู่เนี่ยตอนที่ไปให้การกับตำรวจแล้วก็บอกกับคนอื่น
ก็คือบอกว่าตัวเองเนี่ย พอรู้ว่าน้องหายก็เดินไปหาป้าแตนที่บ้านลุงพล
แล้วก็ไปบอกป้าแตนว่า น้องหายให้ตามแม่หน่อย อ่าป้าแตนก็เอาโทรศัพท์มือถือนะฮะ
มาจากลูกชายซึ่งกำลังเล่นเกมอยู่ แล้วก็มาโทรศัพท์หาสาวิตรีซึ่งเป็นแม่ของชมพู่
คำถามถามว่า ลุงพลเอาโทรศัพท์ที่ไหนรับ ทั้งทั้งที่ป้าแตนเนี่ย โทรอยู่ บ้านแล้วโทรไปหาแม่ โทรศัพท์อยู่ บ้านนี้
อันนี้ลุงพลก็ต้องตอบให้ได้ ถูกว่า สองหลังจากนั้นลุงพลเองก็มาบอกบอกว่าอ๋อไม่ใช่หรอก โอ้ย
สดิ้งเดินไปบอก พอไปไล่ถามสดิ้งสดิ้งบอกว่า ไม่ ไม่ได้ไม่เจอลุงพลไม่ได้บอกลุงพลไม่ได้บอก
ไปบอกป้า แตน ถูกไหม ถูกไหมอ่า สามหลังจากนั้นลุงพลเปลี่ยนอีกลุงพลบอกว่าอ๋อนู่นแน่ผมขับรถไปที่ไป รับพระ ถูกอ่า
หลังจากนั้นกลับมาหาเมียมาสักสิบโมงกว่าถึงจะมารู้ข่าว แต่พระบอกไงไม่ใช่
อาตมาเนี่ยถามว่าทำไมโยมถึงมาช้าจัง ลุงพลบอกว่าอ๋อพอดีหลานหาย
อ้าว รู้ แล้ว แสดงลุงพลรู้ไป ก่อนแล้ว เข้าใจป่ะคือเหตุการณ์แต่ละครั้งเนี่ยคือลุงพลเนี่ยจะพูดเนี่ยไม่เหมือนกัน
เหมือนกันสักครั้ง สักครั้งเลยเออซึ่งซึ่งอันนี้ผมก็ตามก็มีการสัมภาษณ์ผมก็คุยผม
ผมก็เก็บอยู่ในใจมานานแล้วเหมือนกันแต่ว่า ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงไงเออแต่วันนี้คือมันมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้น
ก็เลยอยากจะออกมาบอกว่า ลุงพลก็ต้องพูดอะไรให้ชัดเหมือนกันบางทีเพราะว่า เวลาผมถามแกเนี่ยบอกลุงพล
ผมถามตรงนะทำไมลุงพลพูดกับผมสัมภาษณ์กับสื่อพูดกับตำรวจเนี่ยแต่ละครั้งไม่เหมือน กันเลย ไม่เหมือนกันเลยอ๋อ
หนูถามแบบนี้ผมถามลุงพลเลย ลุงพลตอบไงรู้ป่ะ อ๋อเป็นธรรมดาครับคนเราพูดความจริงก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกครั้ง อ้าว
ผมก็บอกผมยังพูดลุงพลเลยบอกว่า ความจริงมีหนึ่งเดียวสิ
แต่ทั้งหมดทั้งนี้ท่านบอกก่อนนะไม่ได้ไม่ได้กล่าวหาลุงพลนะ

พรุ่งนี้พี่ต้องลงพื้นที่ต่ออย่างนี้

แล้วอย่างนี้ต่อจากนี้ไปเวลาจะสัมภาษณ์ลุงเขาเนี่ย
จะต้องยังไง ดี ต้องมีการวางแผน ไหมเออต้อง ขออนุญาตไหมเขาบอกไม่ต้องแล้วนี่
ใช่ครับไม่ต้องแล้วแล้วอีกอย่างเราคงจะไม่เดินเข้าไปในพื้นที่บ้านเขา
ก็คือแบบเราก็จะเราเราก็จะมีระยะของเราแล้ว
พี่ติคนคนเนี่ยเขาว่าคนใกล้ตัวแหละ

พี่ว่าจุดประสงค์ที่มันเป็นอย่างนี้

เออพี่ว่ายังไงเอาตามความคิดพี่อะ
มือเนี่ยอาจจะตีเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย ชมพู่อาจจะแบบว่า พลาด เหมือนเด็กร้อง อะ เป็นไปได้เหรอ แล้วอารมณ์ขึ้น อืมอันอัน แล้วที่ต้องตัดผมตัดเผ้าตัดอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นความเชื่อทางไส
หรือเปล่าครับนั่นแหละ หรือว่าเบนประเด็นให้สนใจไปทางนี้ ไม่ เราไม่รู้
ที่เขาบอกว่าดึงข่าวกันไปยาวยาวยาวอย่างเงี้ย
ประโยชน์จริงไหมหมายถึงมีเรื่องเงินเรื่องทองเรื่อง
อะไรเข้ามาอย่างเงี้ย อืม อืม ก็น่าจะมีครับน่าจะมี
ถ้าถ้าพี่ติพูดแปลว่ามี
น่าจะมีเขาบอกโอ้ยตายมันจะต้องมีเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เงินเห็นเงินล้านกันจริงไหม อะเนี่ย น่าจะจริง
อันนี้คือคำถามที่สังคมต้องการอยากจะรู้
ทั้งหมดคุณคิดว่าถ้าสมมติจากการติดมาตั้งแต่พฤษภาคมคุณคิดว่าพลั้งมือ
จากใครคนใดคนหนึ่งคุณก็ต้องบอกไปด้วย
คนใดคนหนึ่งเราก็มีการนำขึ้นไปไว้ข้างบน
ก็คือเด็กถ้าสมมุติอันนี้เราฟังแบบผู้เสพอันนี้ในฐานะผู้เสพข่าว
แสดงว่าพลั้งมือน่ะเด็กตายข้างล่าง แล้วมีการเคลื่อนย้าย ข้างล่าง
ตอนที่จะยกขึ้นไปเนี่ยต้องเป็นศพศพเนี่ยเอาขึ้นไปข้างบนคุณก็บอกอย่างนี้
ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ว่าเด็กตายข้างล่างแล้วเอาขึ้นไป
หรือเอาขึ้นไปแล้วไปตายข้างบน ยังตอบไม่ได้ อืม

ตำรวจจะแถลงออกมาเนี่ยความจริงทั้งหมดว่าใครฆ่าชมพู่เนี่ย
เราจะรู้กันจริงอย่างที่คุณหนุ่มบอกอย่าพูดว่า
อาจจะไปเป็นสิ้นเดือนกุมภา
ในมุมนักข่าวคิดว่าตำรวจน่าจะรู้จริงเนี่ยเมื่อไหร่

ให้เขาชะล่าใจไปก่อนให้เขานอนภาวะไปก่อน
อันนี้คือผบตรเนี่ยพูดไว้ตั้งแต่ตอนที่ เมื่อปีที่แล้ว

ตำรวจเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมมีโอกาสได้พูดคุยกันมาเนี่ย
ตำรวจเนี่ยพอจะมีเขาของคนบางคน อืม
ที่สามารถชี้ไปได้ว่าน่าจะเป็นบุคคลนี้
แต่ประเด็นที่ยังไม่สามารถจับและออกหมายจับได้
เนี่ยเป็นเพราะว่ายังไม่มีหลักฐานชี้ชัด
ทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ที่เชื่อมโยง

เขาสู้ปุ๊บเขาหลุดออกมาตำรวจเสีย

การที่จะไปจับใครสักคนนึงเนี่ย

เพราะฉะนั้นตำรวจก็เลยต้องมีความจำเป็น
จะต้องดูแลทั้งรอบด้านทั้งหมดว่า